มาดูรุ่นใหญ่ใจถึงกันบ้างดีกว่านะคะ

หลายคนเรียกชื่อนี้ติดปากกันแล้วเหมือนกัน

ชื่ออะไรแต่ดิฉันก็เรียกอู๊ดเป็นต่อติดปากกันมาแล้วนั่นเองนะคะ

ต้องเรียกเสียอู๊ดแล้วแหละของจริงเลยนะ

ทั้งงานหนังงานละครรวมไปถึงอย่างที่บอกไปว่าธุรกิจชาบูเนี่ย
เตรียมขยายสาขาฟังให้ดีนะใบตองไม่ได้พูดผิดเลย
ขยายหนึ่งร้อยสาขาทั่วประเทศ
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
บก้อนโตสิบล้านเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ล่าสุดไปเจอเขาในงานบวงสวงภาพยนตร์เรื่อง
อู๊ดบอกว่ายอมรับเลยว่าด้วยเป็นบทบาทนักแสดง
ตอนนี้ที่รับผิดชอบเนาะหลายเรื่อง

ปวดหัวเหมือนกันนะบางทีก็เคลียร์คิวตัวเองไม่ค่อยลงตัว

เจอหนักเข้านี้คุณโดนอะไรมารู้ไหม

ผู้จัดชี้หน้าด่ามาแล้วด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายก็ได้รับการตักเตือนจากผู้ใหญ่
ทำให้มีการวางแผนอะไรที่ดีมากขึ้นค่ะ
ไปฟังเสียอู๊ดกันหน่อยจ้า

เพราะว่างานยุ่งมากทั้งเปิดร้านชาบู
ตอนนี้มีชาบูเป็นเต่าเอ็กซ์เพรสที่แบบมันง่าย
เรากะว่าจะเปิดหนึ่งร้อยสาขาภายในสามเดือนแรกอะไรอย่างนี้ฮะ
เราก็ไม่ทิ้งแต่การรับงานซ้อนเนี่ยผมเคยโดนมาแล้วที

มึงอย่าอยู่ในวงการอีก
มันงานมันเยอะจัดอะมันยุ่งมาก

สาขาใหญ่ที่ผมทำเอาไว้ ภายในสองปี ทำไปสี่สิบ สี่สิบหกสาขา
อันนี้ที่เปิดแล้วที่กำลังจะเปิดอีกห้านะฮะ
เคสภายในสามเดือนเนี่ยหนึ่งร้อยสาขา
มีเจ็ดหลักแน่นอนครับ มีเจ็ดหลักแน่นอน
อาจจะสิบกว่าด้วยที่ทำเอาไว้แต่มันคือการลงทุน
อุ้ยเจ็ดหลักอะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เสี่ยอู๊ดค่ะ
อยากจะบอกว่าพี่อุ๊ดคะเก็บเงินไว้ตรงไหน
จำชื่อจริงเขาไว้เขาชื่อพี่พีรชาตินะคะ

ก็ขอให้ธุรกิจกิจการชาบูรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ